ผู้หญิงเจ้าของร้านกาแฟนี้โอ้โหต้องบอกว่า
ถ้าเจอกับตัวตกใจแน่มีผู้ชายสูงอายุเดินเข้ามาในร้าน
แล้วเข้ามาประชิดตัวเลยนะทำทีไปคุยเรื่องอื่นก่อนนะ
แล้วขอมีเพศสัมพันธ์ พูดย้ำอยู่สามครั้ง
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
เธอเดินหนีแล้วเห็นไหมเดินหนีแล้ว
เดินหนีหลังร้านแล้วค่ะนะฮะแต่ว่าผู้ชายคนนี้สวมเสื้อเสื้อแจ็คเก็ต
แล้วก็กางเกงขาสั้นอายุประมาณสักหกสิบได้เดินตาม
เดินตามนี่ฮะที่เราชี้ลูกศรให้เห็น นะครับ ค่ะ
คือมาถึงปั๊บเนี่ยที่ร้านกาแฟแห่งนี้ริมถนนว่านใหญ่คำป่าหลาย
ใกล้สพว่านใหญ่ด้วยนะที่มุกดาหาร อยู่ใกล้สถานีตำรวจยัง
ยังก่อเหตุ นางสาวใหม่นะฮะเป็นนามสมมุตินะ
พนักงานร้านกาแฟครับบอกว่าเช้าวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยมาที่ร้านแล้วเดินมาหาเธอทำทีเป็นถาม
มีร้านเปลี่ยนประยางตรงไหนไหมเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
แล้วเดินมาประชิดครับเดินมาประชิดเธอตัดสินใจเดินหนี
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนดังกล่าวเดินตามมาถึงหลังร้านเลยนะ
แล้วพูดชวนมีเพศสัมพันธ์พูดย้ำถึงสามครั้ง
ทำยังไงไม่ถูกแล้วกลัวก็กลัวตรงนั้นมีมีด
หยิบมีดขึ้นมาครับผู้ชายคนนี้รีบเดินหนีออกจากร้านไปเลยฮะ
มายืนอยู่มอเตอร์ไซค์ ยืนอยู่มอเตอร์ไซค์นี่แล้วตอนนี้หนูก็เลยถามว่าตา มาทำอะไรแกบอกว่าจะมาเปลี่ยนยางรถ จะมาเปลี่ยนยางรถแล้วตอนนี้นะ
หนูก็เลยจัดของร้านต่อ
แกก็เลยเดินมาหาหนูอยู่ตรงนี้อยู่ข้างข้างแล้ว

ยื่นใส่แล้วหนูว่ามันไม่เป็นท่าแล้วหนูก็เลยเดินไปข้างหลัง
เดินไปข้างหลังแล้วนี่แกก็ตามไป ตามไปแล้วก็บอกแกก็พูดบอกว่าขอมีอะไรด้วย
พอขอมีอะไรด้วยที่แรกหนูก็นึกว่าแกจะไม่พูดอย่างนั้น
ก็เลยถามใหม่แกก็เลยพูดเหมือนเดิม

มันอยู่ในเขียงหนูก็เลยตั้งท่าใส่ว่า
สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วนะ

เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่อันตราย
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าผู้ชายคนนี้เคยมีประวัติขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด
ในแหล่งคนพลุกพ่านแล้วก็เคยช่วยตัวเองในที่สาธารณะมาแล้ว
แล้วก็หลบหนีไปนะครับก็คือรายงานเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าเขาเป็นคนที่จิตไม่ปกติฮะอืม
แต่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนไหนก็กลัวทั้งนั้นแหละค่ะนะคะ
เข้ามาในระยะที่คือเรารู้เลยว่ามันไม่ปลอดภัย นะคะมุกดาหารค่ะคุณผู้ชม ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ครับ ฮะ